ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ลูกชายวัยสิบห้าปีค่ะติดเกมในมือถือ
เล่นเกมไปไม่กินข้าวกินปลาเนี่ยนะคะพ่อก็เลยเดินมาดุ
และในช่วงที่ดุเงื้อมือขึ้นทำท่าว่าจะตี
เท่านั้นแหละค่ะลูกโมโหพลาออกจากเกมเลย
คว้ามีดมาแทงสวนพ่อไปเลยอะพ่อตายที่บ้านเลยนะคะ

เพราะเกมคุณ ผู้ปกครองนะคะดูข่าวนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งนะคะ
ตำรวจไปพร้อมกับแพทย์เวรไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดที่พ่อรายนี้ตายคือห้องครัวค่ะ
พอไปถึงในห้องครัวบ้านหลังนี้พบศพในเอนะคะ
มีบาดแผลถูกแทงใต้รักแร้ด้านซ้ายนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
ผู้ก่อเหตุลูกชายค่ะชื่อว่านายเอ็ม
อายุสิบห้าปีนะคะแต่ว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า
ซึ่ง เป็นนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโป่งนะคะ
แล้วนอกจากนี้อาวุธที่เขาใช้ฆ่าพ่อมีดปลายแหลม
ตำรวจยึดไว้ได้มีดเนี่ยยาวหนึ่งฟุตเลยนะคะ
ซึ่งคนที่เราได้พูดคุยเนี่ยก็คือแม่ของผู้ตายก็คือยายอะ
นะยายอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วเล่าค่ะบอกว่าเอ็มเนี่ยเป็นหลานชาย
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วล่ะเพราะพ่อกับแม่เลิกกันแล้วก็แยกทางกัน
ก่อนเกิดเหตุพ่อเนี่ยกลับมาบ้าน
เอ็มลูกชายกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่
ก็เลยเข้าไปต่อว่าบอกเอาเอ็มเล่นแต่เกมอะ

แล้วพอดีพ่อเงื้อมือค่ะทำท่าเหมือนจะตี

คว้ามีดที่วางอยู่ข้างตัว
ไม่รู้มีดไปวางอยู่ข้างตัวได้ไงนะมีดยาวตั้งหนึ่งฟุตอะ
คว้ามีดที่วางอยู่ข้างตัวแทงสวนไปหนึ่งครั้ง
ซึ่งยายบอกยายเห็นเหตุการณ์พอดีรีบวิ่งเข้าไปห้ามหลานเลยค่ะ
แล้วก็เห็นลูกชายตัวเองเนี่ยเดินกระสือกระสนไปล้มอยู่ในห้องครัว
แล้วก็ขาดใจตายตรงนั้นเลย
มีดยาวหนึ่งฟุตเสียบเข้าไปทีเดียว

พระพ่อไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในเอ็มเนี่ยไปไหว้ขอขมาศพพ่อในที่เกิดเหตุ
คนในครอบครัวก็เสียใจเพื่อนบ้านก็สลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาในเอ็มคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตก็เตรียมงานศพอยู่นะคะช่วงนี้

ปู่นะเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลานที่ก่อเหตุไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อที่เสียชีวิตนะ
ทำให้เขาไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ปกติหลานชายเป็นเด็กเรียบร้อยไม่ค่อยพูด
แต่มีพัฒนาการทางสมองที่ค่อนข้างช้า ใช้ให้ทำงานบ้านอะได้แต่จะช้าหน่อย
แต่ชอบเล่นเกมในมือถือก่อนหน้านี้ไม่เห็นไม่เห็นว่ามีไปทะเลาะกับใครนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้รู้สึกเสียใจค่ะเตรียมหลักทรัพย์ไปประกันตัวหลาน
ซึ่งหากได้รับการประกันตัวจะเลี้ยงต่อค่ะเลี้ยงให้ดีที่สุด
ส่วนงานศพจะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่บ้านนั่นแหละ
ตำรวจกล่าวว่าช่วงสายที่ผ่านมาควบคุมตัวในเอ็มผู้ก่อเหตุ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดราชบุรีฝากขังที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนราชบุรี
หลังจากนั้นจะประสานให้วิชาชีพเข้าร่วมสอบปากคำต่อไปค่ะ